ดูความคืบหน้าหน่อยค่ะเหตุการณ์ที่เราตามมาต่อเนื่องนะคะ
มีวัยรุ่นสองคนที่ถูกวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงนะคะ
หกคนเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายที่หมู่บ้านเอื้ออาทรย่านสายไหม
รุมทำร้ายร่างกายเอาปืนจี้บังคับให้ขึ้นรถ
แล้วก็ทำร้ายเสร็จเนี่ยเอามาส่งที่เดิม
เนี่ยค่ะครับล่าสุดตำรวจคุมตัวสามผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเหตุการณ์นี้
คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าจริงแล้วเขาทะเลาะกันมาก่อนนานแล้ว
บาดหมางกันนานเป็นปีพอมาเจอหน้ากันก็เลยก่อเหตุนี้นะคะ
นายธินกรแสงโชธนายจิราชัยมาสะอาดและนายกิตติพันธ์ทองยืน
สามคนนี้ล่ะค่ะถูกตำรวจนครบานสายไหม
ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่าได้ร่วมกับวัยรุ่นอีกห้าคน
รุมทำร้ายนายวรพัฒน์เหมชญาติและนายธนพัฒน์สุขขังจนได้รับบาดเจ็บ
ที่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรสายไหมนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม
พฤศจิกายนที่ผ่านมาตำรวจนำสามคนนี้มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ประมาณสิบนาทีแล้วก็นำตัวไปฝากขัง นอกจากนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกสองคน
คือนายปรัชญาเจดังกูลและในก๊อฟคนนี้นามสมมุติเพราะว่ายังเป็น
เยาวชนอายุสิบเจ็ดนะคะ สองคนนี้ถูกจับแล้วแต่ว่าไม่ได้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย ครับ
ระหว่างนำตัวไปฝากขังนายปรัชญาเนี่ยเขายืนยันว่าตัวเองไม่ได้ไปรุมทำร้ายผู้เสียหายสองคน
เขาบอกว่าเขากลัวมากชีวิตนี้ไม่เคยถูกตำรวจจับติดคุกมาก่อนเลย
ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนเลย แต่ว่าอีกสี่คนเขารับสารภาพนะคะ อืม
คือบางคนรับบางคนปฏิเสธ พันธุ์ตำรวจโทธนูสุขเสริม
รองผู้กำกับการตำรวจนครบาลสายไหมก็เลยบอกว่าตำรวจเขาทำแผนตั้งแต่การบุกเข้าไปที่บ้านเอื้ออาทรสายไหม
จนไปใช้อาวุธปืนจี้บังคับให้ขึ้นรถเอาตัวไปทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ที่บริเวณถนนเรียบวงแหวนตะวันออกแล้วก็เอาตัวกลับมาส่งที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสายไหมเนี่ยค่ะ
คือทำแผนตามจุดต่างต่างเหล่านี้ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดเขาหลบหนีไปอะนะคะ
ผู้ต้องหาสี่ในห้าคนเขารับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ คดีนี้มีคนก่อเหตุรวมแล้วเนี่ยประมาณแปดคนค่ะ
ตำรวจจับได้แล้วห้าคน จากการสอบสวน คาดว่าสาเหตุเนี่ย
มาจากลักษณะที่ว่าทั้งสองกลุ่มเขาทะเลาะกันมาก่อน แล้วก็กลุ่มที่ไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย อืม
กลุ่มที่เขารับสารภาพเขาบอกว่าทะเลาะกันมาเป็นปีแล้วเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
แล้วก็มาเจอกันก็เลยมาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้แล้ววันเกิดเหตุ
กลุ่มผู้ต้องหาเขาตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ด้วยค่ะแล้วก็ด้วยความคับแค้นใจ
เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนก็เลยยกพวกไปทำร้ายร่างกายนายธนพัฒน์
กับนายวรพัฒน์ในหมู่บ้านเอื้ออาทรสายไหมใช้ปืนขู่บังคับนำตัวไปทำร้ายร่างกาย
เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนวงเหนียวกักขัง
ข่มขืนใจผู้อื่นส่วนข้อหาพกพาอาวุธปืนจากการตรวจสอบตำรวจบอกว่าเป็นปืนปลอมนะคะ
คุณผู้ชมครับคือก่อนหน้านี้บอกว่าโอ้โหเป็นปืนแบบหลายอย่างเลยอะ
นะคะสรุปแล้วเป็นปืนปลอมนะคะก็นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังศาลจังหวัดมีนบุรี
พนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านการประกันตัวค่ะ
เพราะว่าพนักงานสอบสวนบอกว่าอันนี้เป็นคดีไม่ร้ายแรงแล้วอาวุธปืนเป็นปืนปลอมด้วย
ครับ อืมก็ถ้ามันมีปืนจริงมันคงยิงกันตายไปแล้ว นะคะ
ใช่ไหมเพราะว่าคำเมนต์กันไปคำเมนต์กันมาที่สุดแล้วก็เนี่ยถึงขั้นไล่ทำร้ายกัน
เมาด้วยไง พอเจอหน้ากันอ้าวไปทำร้ายกันแบบนี้นะคะ ครับ